เหตุการณ์นี้ที่จะเล่าให้ฟังเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลจังหวัดตรังนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ญาติของคนไข้ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ห้องไอซียูนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้าไปดูแลญาติภายในห้องไอซียูค่ะ
นี่เป็นภาพนะคะที่นายทศพลชุมนวลเจ้าหน้าที่เวชกิจฉุกเฉินโรงพยาบาลตรังค่ะ
ญาติผู้ป่วยรายหนึ่งทำร้ายร่างกายโดยการตบเข้าที่ศีรษะสองครั้งแบบนี้นะคะ
ขณะที่เข้าเวรปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งผู้เสียหายนี่ได้เล่าให้ฟังบอกว่าต
ได้บอกว่าได้เดินทางไปแจ้งความแล้วนะคะเรียบร้อยที่สพเมืองตรังค่ะ
แล้วก็รู้สึกหวาดกลัวตอนนี้ไม่กล้าไปทำงานนะคะขอหยุดพักงานชั่วคราว
เพราะว่ากลัวผู้ที่ทำร้ายตัวเองจะกลับมาที่โรงพยาบาลอีก
ขณะที่ทางโรงพยาบาลตรังไม่ดำเนินการใดเลยนะคะ
แม้ว่าจะพูดคุยกับฝ่ายกฎหมายของโรงพยาบาลแล้วก็ตาม
แต่ว่าผู้เสียหายกลับถูกตำหนิว่าทำไมถึงจะต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องใหญ่โต
กลัวว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับโรงพยาบาลนะคะ
จากนี้ค่ะก็เล่าว่าช่วงเย็นของวันเกิดเหตุก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละ
ขณะที่เข้าเวรประจำวันอยู่ ปรากฏมีผู้ป่วยรายหนึ่งถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
อาการนี้ก็คือค่อนข้างสาหัสเส้นเลือดในสมองแตกถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลตรัง
ซึ่งตนเองได้ห้ามญาติไม่ให้เข้าไปในห้องฉุกเฉินนะคะซึ่งก็เป็นกฎตามปกติอยู่แล้ว
จนทำให้ญาติผู้ป่วยบางคนไม่พอใจ เมื่อเดินออกจากด้านในได้ตรงเข้ามาทำร้ายเหมือนภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
หลังจากนั้นก็ตัดสินใจแจ้งความค่ะตำรวจก็ไปที่เกิดเหตุแล้วก็ให้ชี้ตัวคนร้ายแต่ไม่มีใครรับ
ต่างอ้างว่าไม่ได้ทำญาติญาติทุกคนต่างบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นนะคะ
เป็นน้องนะครับซึ่งเป็นน้องชายชายผมเลยเนี่ย
รู้สึกว่าในการทำงานของของโรงพยาบาลนี้
ก็จะมีปัญหากันมาแล้วก็มากับมีปัญหากับเจ้าหน้าที่

ก็รู้สึกว่าความปลอดภัย

จะดำเนินการต่อไปยังไงไม่ไม่ได้ดูแล

ก็ ก็อยากจะ ขอความ อนุเคราะห์นะครับ
จากจากทุกฝ่ายครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ของในโรงพยาบาล

ว่าความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเนี่ย

ต่อไปก็จะทำงานอีกอีกนานนะ
ก็จะไม่ใช่ว่าเอออะไรใครมาทำร้ายเจ้าหน้าที่อะไรก็ได้

บอกว่าตอนนี้ทราบตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว

ออกหมายเรียกให้ไปรับทราบ
ข้อกล่าวหาในวันพรุ่งนี้นะคะ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ